บางคนเขาก็ไม่ได้เลี้ยงมันไง

แล้วคราวนี้ค่ะก็เป็นปัญหาของพระล่ะ
ก็โอดครวนมาตัดเพาะมาติดป้ายเลยบอกว่ามีคนนำสุนัขกับแมวมาปล่อยเอาไว้
ล้นวัดกว่าสี่สิบตัวเนี่ยครับมีข่าวดีมาบอกผู้ใดอยากให้ครอบครัวแตกแยก
สินวิบัติสามีภรรยาแยกทางกัน ลูกทอดทิ้งพ่อแม่ อุ้ย
ลำบากชีวิตอดหยาก ขอเชิญนำสุนัขและแมวมาปล่อยวัด
ผู้นั้นจะสมความปรารถนานี่นี่คือข้อความนี้พระบอกว่าไม่ได้เป็นการแช่งนะคุณ
แต่ว่ามันตัดเพาะนะว่าแบบโอ๊ยทำไมล่ะ
เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวอยู่ดีแล้วทำไมมาปล่อยให้วัดเขาจะต้องมาเป็นภาระ
นี่เป็นป้ายข้อความอยู่ที่วัดสุวรรณเจดีตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
พระนิรันดร์มโนโทหรือว่าหลวงพี่น้องอายุสี่สิบหกปีเป็นพระลูกวัดเนี่ยก็เรียกว่า

โอ้โหนี่ก็ใช้ชีวิตก็ลำบากอยู่แล้วนะ
ใช่จะต้องมาให้อาหารสุนัขและแมวที่นอนอยู่ในวัดบริเวณใต้ถุนสาราด้วย

ซึ่งคุณผู้ชมก็เห็นแล้วแหละว่าพระนิรันดิ์เองเนี่ยก็ยังใช้ไม้เท้าค้ำยันพยุงร่างกาย
มือนึงก็ถืออาหารที่มีน้ำหนักกว่า ห้า กิโลกรัมเดินมาให้อาหารสุนัขและแมว
นี่มันใช่กิจของสงฆ์หรือเปล่าเอาจริงแล้วเนี่ยนะคะ

แต่ว่ายังไงได้ล่ะสัตว์มันก็มีชีวิตถูกไหมค

แมวก็มีจิตใจเหมือนกันก็เลี้ยงดูกันไป
หลวงพี่น้องเล่าให้ฟังบอกบวชมาหกพันศาแล้วนะก็พบว่าที่วัดเนี่ยมีคนนำสุนัขและแมวไปปล่อยอย่างต่อเนื่องเลย

ทั้งกับข้าวทั้งอาหารเม็ดทั้งข้าวทงข้าวสารเราจัดการเองหมดเพราะว่าอาหารบิณฑบาตบางทีไม่พอไง
ไม่พอหมามันก็ไม่มีกิน เราก็ฟักปัจจัยส่วนตัวของเรา

ก็ของอาจารย์เขาก็อาจารย์เขาก็ซื้อ
แต่ที่นี้ว่าทางทางฝ่ายอัตมามันเยอะหน่อยไง
แต่ทางทางตนของอาจารย์นี่เขาก็มี
แต่อาจารย์เขาจะซื้อของเขา

แต่ส่วนมากช่วงหลังอาตมาจะไม่จะไม่ได้แบ่งของอาจารย์ไง
ก็จะซื้อทหารเพราะว่าทางเรามันเยอะไง
กี่ตัวฮะสุนัขตอนนี้ ตอนนี้สุนัขมีสี่ตัว
แต่แมวอะสี่สิบกว่า แมวสี่สิบกว่า อืม

แล้วนี่ก็เพิ่งตายตัวในกระโถนเนี่ยว่าเดี๋ยวจะไป

เมื่อกี้ก็ ยกคอกยกคอกมาเลย
พระก็ต้องทำหน้าที่เพิ่มอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะในการดูแลสุนัขและแมวที่คนเอามาปล่อยเอาไว้
ป้ายที่แปะเอาไว้คุณผู้ชมคือไม่ได้เจตนาแช่งแต่ว่าก็ได้ผลนะ
คือคนก็นำสุนัขไปปล่อยน้อยลงแต่กลับว่ามีแมวเพิ่มมากขึ้น
ยังไงเนี่ยเออมากจนแทบจะไม่มีเงินซื้ออาหารแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นขอความกรุณาเถอะสาธุชนนะคะกรุณายานำสุนัขและแมวไปปล่อย
ถ้าจะไปวัดเนี่ยเอาไปให้อาหารไปทำบุญไปบริจาคดีกว่านะคะ
ส่วนทางวัดตอนนี้ก็ทำได้แค่เลี้ยงดูมันต่อไปรวมไปถึงทำหมันด้วย
จะได้ลดปริมาณสัตว์ในวัดนะคะที่มันมีเยอะแยะขนาดนี้
โอ้โหตอนเลี้ยงก็ดูแลดีพอมันโตขึ้นมาพอกลายเป็นภารงภาระก็กลับ
กลายเป็นว่าเอาภาระไปให้วัดซะแบบนี้ไม่ดีนะครับ
เพราะว่าตอนเด็กมันอาจจะดูน่ารักใช่ไหมพอโตขึ้นแล้ว
ทำไมมันไม่น่ารักเหมือนตอนเด็กก็เลยไม่ใส่ใจเอามาทิ้งดีกว่านะ
ไม่ได้นะคุณสัตว์เราเนี่ยก็มีหัวใจเหมือนกันนะที่สำคัญเนี่ยนะคะ
เขาเป็นเพื่อนของเราได้เลยนะสัตว์เนี่ยซื่อสัตว์แล้วก็กระตันยูมาก
เอาล่ะเห็นแบบนี้ถ้าใครอยากจะทำบุญนะก็ไปกันได้
เอาอาหารสัตว์อาหารหมาอาหารแมวไปทำบุญที่วัด
ที่ผ่านมาก็มีข่าวแบบนี้เรื่องของการสังกฐานที่เป็นอาหาร
สุนัขอาหารแมวด้วยนะคะก็ไปทำบุญกันได้เป็นอีกหนึ่งวิธีการทำบุญนะ